คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้อ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นนิติบุคคลของหมู่บ้านนะ
เอาจอบไปขุดไอ้ลูกละนาดนะครับจะเอาออก
เขาบอกไม่ชอบไม่อยากจะเอาไว้แต่ตอนไปเนี่ยไปเจอกับคนที่เขาจะเอาไว้
เขาบอกนี่แหละมันลดความเร็วลดอุบัติเหตุทะเลาะกันสิครับคุณผู้ชมฮะ
นะครับเถียงกันไปเถียงกันมาต่อยกันมั่วเลยครับ บ้านเขาเดือดร้อนไงคะ และทีเวลารถพวกมึงไม่เบรกอะแล้วรถพวกมึงอะขับรถน้ากูกันน่ะโอ้ยพูดได้ เลยเกิดมาไม่เคยใครหน้านี้เลยพูดแบบหยาบๆเลย
ชุดน้ำเงินนั่นคือที่อ้างตัวเป็นนิติบุคคล พี่ผู้ชายเสื้อส้มเป็นประธานชุมชน ค่ะ
ต่อยกันกลางถนนเลยครับคุณผู้ชมครับในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
จนมีคนต้องเข้าไปห้ามครับสาเหตุเพราะว่าพี่เสื้อส้มเนี่ย
กับชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจที่ผู้ชายชุดน้ำเงิน
เอาจอบมาขุดยางมะตอยที่เขาจะทำลูกละนาดออก
นะฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ซอยเทศบาลพัฒนา
ตะบนเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
สร้างเนินลูกละนาดที่ปากทางเข้าช่วงถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองหนองมนต์นะครับจะเข้าหมู่บ้าน
เพื่อเป็นการชะลอความเร็วของรถใช่ไหมฮะ
นางสาววันอ้วนพลีครับอายุสี่สิบสามปีอยู่บ้านใกล้เนี่ย
เล่าบอกว่าเห็นแล้วล่ะต่อยกันนะครับเธอก็เข้าไปช่วยห้าม
ฝั่งหนึ่งคือประธานชุมชนเป็นคนไปขอให้เทศบาลเหมืองเนี่ยนะครับ
มาสร้างลูกละนาดเพื่อชะลอความเร็วรถ
เพราะว่าในหมู่บ้านตอนนี้มีรถเข้าออกเป็นจำนวนมากครับ
ใช้ความเร็วมันก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหม
แต่หลังจากสร้างเสร็จมีผู้ชายอ้างว่าเป็นนิติบุคคลของหมู่บ้าน
มาเอาออกครับมาออกชาวบ้านไม่พอใจ
ก็มีการด่ากันก่อนจนกระทั่งต่อยกันในที่สุด
ไปถามนายสุชัยจันดำอายุสี่สิบสามปีประธานชุมชนเสื้อส้มนะครับ
เป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เขาเปิดเผยบอกว่า
ก็ประชาชนร้องเรียนมาน่ะขอให้ทำลูกระนาดเพื่อจะลดอุบัติเหตุใช่ไหม อีกทั้งฝั่ง

มารื้อโดยภารการเนี่ยอ้าวทำไมไม่ถามชาวบ้านก่อนล่ะ
เขาอยู่ในหมู่บ้านหรือเปล่าครับ
เขามีอยู่แล้วเขาลื้อออกไป เขาลื้อออกไป

ครับรถมันก็เลยเร็วมันมันเกิดปัญหาอุบัติเหตุหลายครั้งแล้วอะครับ ชาวบ้าน ส่วนมากชาวบ้านผมจะโดนชน อ๋อ

แจ้งความว่าอีกฝ่ายทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวรอดูนะครับตำรวจจะนัดไปสอบปากคำครับ
ศึกระหว่างนิติบุคคลกับประธานชุมชน